คุณผู้ชมฮะมีชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์นะเดินเรียรายเงินอยู่ในร้านอาหารคุณ
จนมาหยุดที่โต๊ะโต๊ะหนึ่งและเชื่อไหมฮะว่าโลกมันกลมตรงที่ว่าโต๊ะโต๊ะนั้น
นักข่าวไทยรัฐของเรานั่งกินข้าวอยู่ โอ้โหเรียบร้อย
นักข่าวจมูกข่าวก็ได้กลิ่นแบบมาเตะจมูกเลยว่ามันกลิ่นเหล้าหรือเปล่า
คนแต่งกายคล้ายพระเนี่ยกินเหล้ามาหรือเปล่ายังมาขอเงินมาไถเงินอีกก็เลยสอบถามคนนั้นไป
ปรากฏว่าชายที่แต่งกายคล้ายพระเนี่ยตอบว่าอะไรรู้ไหม ค่ะ
โชว์แหวนรุ่นให้ดูบอกนี่เป็นตำรวจด้วย เอาสรุป เป็นพระหรือเป็นตำรวจให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะฮะ อ้าวเห รอ อามาจดบูธ ผมไม่รู้ว่าที่หลวงพี่บอกเป็นตำรวจอะว่าจะรอรับตำแหน่งตำแหน่งอะไรจบจบในที่ไหนมา จบที่ไหนมา รู้จักไหม หืม อาจจะทำบุญก็ทำ ไม่ใช่หลวงพี่พูดไงเดี๋ยวผมจะรายงานแล้ว เดี๋ยวแจ้งเลย แอบอ้าง
แม่เจอใครไม่เจอเจอนักข่าวพอดีเลยนะฮะ
นักข่าวก็เลยซักก็เลยถามไปนี่โชว์แหวนรุ่นเห็นไหม
บอกว่าเป็นตำรวจตกลงเป็นพระหรือเป็นตำรวจกันแน่เนี่ยนะครับ

ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีของเราเองนะฮะ

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้เอง

ร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี
เห็นชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์เดินเข้ามาในร้าน
เรียรายเงินทำบุญทอดผ้าป่ากองละสี่สิบบาท
บนซองเนี่ยเขียนชื่อสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี เนี่ย
มาเรียรัยคนที่มากินข้าวในร้านนะฮะ
แต่ลักษณะการเรียรายนั้นคือเหมือนค่อนข้างกดดันนะคุณ
มายืนจ่ออยู่ข้างโต๊ะแบบนี้ไม่ไปไหนสักทีนะฮะ
บางคนก็ทำบุญเพื่อตัดความรำคาญ
บางคนก็ยืนกรานไม่ขอทำบุญเพราะว่ารู้สึกแปลกนะครับ
กระทั่งชายแต่งกายคล้ายพระเดินมาที่โต๊ะของนักข่าวของเรา
และอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนมีกลิ่นเหล้าเวลาพูดนะ

ด้วยความเป็นนักข่าวก็เลยถามกลับไปว่ามาจากวัดไหน
ชายคนนี้ก็มีทีท่าว่าไม่พอใจ
จากนั้นเอาแหวนคล้ายแหวนรุ่นตำรวจมาโชว์ให้พี่สันติเขาดู
แล้วก็แอบอ้างว่าเป็นตำรวจนะ
และยังควักวิทยุสื่อสารมาโชว์อีก
สันติของเรายิ่งงงไปใหญ่เลย
สันติของเราก็เลยถามไปนะฮะว่าแล้วจบจากไหนมา
ชายคนนี้ก็ไม่พอใจฮะสุดท้ายถึงขั้นฉุนหนัก
กระชากมือถือจากมือพี่สันติ
ทำให้โทรศัพท์มือถือพี่สันติตกลงกับพื้นเลย
จากนั้นก็วิ่งหนีขึ้นไปที่รถกระบะสีดำ
ติดแผ่นฟิล์มดำเลยนะคุณนะจอดอยู่นี่คันนี้
ไม่รู้มาเป็นขบวนการหรือเปล่านะแล้วก็หลบหนีไปนะฮะ
พี่สันตินักข่าวของเราที่สุพรรณบุรีก็วิ่งตามถ่ายได้แค่ภาพไกลๆแบบนี้
เห็นเลขทะเบียนเนี่ยมันไม่ชัดมากนะคุณนะเดี๋ยวจะลองซูมซูมซูม
แล้วก็เอามาใช้เทคโนโลยีใช้เทคนิคในการดูซิว่าเลขมันจะชัดยังไง
จะได้แจ้งตำรวจนะฮะพี่สันติบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปนี้นะคุณ
คือชาวบ้านเขาเจอมานานแล้ว แล้วเขามีการร้องเรียนไปยังเจ้าหน้าที่แล้วอ๋อ
พี่สันตินักข่าวเราบอกไม่คิดว่าจะมาเจอกับตัวเองนะครับ
ส่วนตัวเนี่ยยังไม่รู้ว่าเป็นพระจริงพระปลอมแล้วก็ไม่ได้ขอดูใบสุทธินะ
แต่ลักษณะท่าทางแบบนี้ดูพิลึกกึกกือดูแปลกนะฮะ
ลักษณะอาการก็ยังมึนเมาอีกและยังแอบอ้างเป็นตำรวจด้วย
ซึ่งวันนี้ทางตำรวจได้ให้พี่สันตินักข่าวของเรา
เข้าไป ลงบันทึก ประจำ วันไว้เป็นหลักฐานเลยนะฮะไหนดูดู อะไรนะ
ก็อาจจะต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบหน่อยนะคะ แบบนี้ใช่ ครับ
เห็นหน้าชัดสักขนาดนี้นะ